ว่าโอ้โห ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะใครจะสั่งให้หยุดแต่แม่สีตางบอกว่าหยุด ไม่ได้ แล้วจริงๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของกระแสความดังที่ตอนนี้เนี่ยแม่สีตางกลับมาโด่งดังอีกครั้งจากแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ไม่ หยุด เออ
ล่าสุดทางด้านเฟซบุ๊กอาติทัสบายจรันพัฒน์เขาได้โพสต์ภาพวาดฝาผนังที่วัดหนองเต่าหลวงปู่ทิมดำทิมขาวจังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งภายในภาพวาดค่ะคุณผู้ชมมีภาพของแม่สิตางปล่อยผมยาวสลวยใส่ชุดไทยนั่งพับเพียบเอามือชี้ไปที่ผลส้มบนพื้น
อดคล้องกับวลีเด็ดส้มหยุดที่ชาวเน็ตเขาแห่เล่นกันในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกนะ
โดยผู้โพสต์ก็คือคุณปุ๊ศิลปินอิสระวัยสามสิบปี
ซึ่งก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าภาพรวมภายในโบสถ์ทั้งหมดเป็นเรื่องของพุทธประวัติต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนจึงจะแล้วเสร็จ
แต่ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะคะส่วนที่เสร็จแล้วจะมีการแล้วก็มีการแชร์กันออกไปจำนวนมากก็คือภาพที่แม่สิตาง
ซึ่งเป็นส่วนของเนื้อหาในช่วงพระพุทธองค์ลงมาโปรดทั้งสามโลกมีชั้นสวรรค์มนุษย์แล้วก็นรก
บอกว่าภาพของแม่สิตางเนี่ยเป็นรายละเอียดเล็กที่ซ่อนเอาไว้
เพื่อเป็นการบ่งบอกยุคสมัยของคนเขียนว่าถูกเขียนขึ้นในยุคสมัยไหน
ถ้าข้างหน้าเนี่ยในอีกสามสิบหกสิบปีคนย้อนกลับมาดูเขาก็จะได้รับรู้ว่าภาพนี้เนี่ย
เคยเขียนในยุคที่แม่สิตางฮอตมากดังมากในเรื่องของส้มหยุด
ส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าจะมีดราม่าอะไรเพราะทำด้วยเจตนาดีนะคะ
และบันเทิงไทยรัฐเองก็ไม่พลาดค่ะที่จะถามความรู้สึกของแม่สิตางสักหน่อย
ฮอตได้ฮอตดีฮอตแบบไม่มีอะไรกั้นขนาดนี้
ล่าสุดถึงขั้นกลายไปเป็นภาพบนผนังวัดไปซะแล้ว
เจ้าตัวรู้สึกอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณทั้งเจ้าอาวาสแล้วก็คณะสงฆ์ด้วย
ตอนนี้กำลังเคลียร์คิวจะไปที่วัดแล้วค่ะ
คืออยากไปชื่นชมภาพวาดที่เป็นแบบตัวแทนตัวเรา
เป็นอีกหนึ่งตำนานของสยามประเทศ
ในภาวะที่ยังผจญโรคโควิดนี้
เรามีตำนานส้มหยุดนี้ให้
ให้ทุกคนได้ผ่อนคลาย อ่าตำนานส้มหยุดทุกคนจะผ่อนคลาย ค่ะเออเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยเลยทีเดียวนะ ใช่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยแม่สีตางฮอตมากจริงๆ แล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ให้ทุกคนได้ผ่อนคลาย